แต่ที่บอกว่ามีเนี่ยมีดียิ่งกว่าท่าเต้นที่เราจะ
เพราะว่าการเต้นครั้งนี้เป็นการรวมพลคนที่สูงอายุ
รวมกันแล้วได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ

นี่คือการเต้นระดับตำนานเลยนะ
เอาก็ตำมานานนี่แหละค่ะ
นับรวมกันแล้วนานกว่า พันห้าร้อย ปีได้มั้งคะเนี่ย
โอ้โหราชวงศ์ชิง
ระดับแบบโอ้โหห้องเต้เลยนะรุ่นนั้นเลย

แต่ละคนสิคะคือถ้าพูดถึงอายุนะอายุสักหกสิบถึงแปดสิบปี
รวมตัวกันสักสิบห้าคนยี่สิบคนประมาณเนี้ยนะแต่ละคนก็ต้องบอกว่าลีลาลวดลายไม่ธรรมดา
ดูท่าทีแข็งขันเรี่ยวแรงนี่ดีมากเลยนะ
เขาก็ออกมาเต้นเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงผ่อนคลายความเครียดกัน
อยู่ที่วัดเครือวันสุธาวาสบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
งานนี้มีครูนำเต้นด้วยคือครูธัญญานางธัญพรศรีกุค่ะ
คนนี้เหรอ นี่ไงเป็นวิทยากรนะใส่ชุดสีแดงแดงเล็กโอ้โหใส่สะโพก
ครูเปรี้ยวขนาดนี้นักเรียนจะขนาดไหน แต่ละคนก็สนุกสนานไงคะ

บางคนเนี่ยนะลุกขึ้นเต้นไม่ไหวก็นั่ง นั่งเต้นได้เหมือนกันนะ ใช่นะ นั่งเต้น นี่ไงนั่งเต้น
เพราะว่าทำให้ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์นะคะ
แล้วก็ช่วยทำให้เกิดความสามัคคีของคนในชุมชนด้วย
ก็จริงนะคือหลายชุมชนเขาทำกันแบบนี้

ก็คือให้ผู้สูงอายุเข้ามารวมตัวกัน
ในการทำกิจกรรมต่างที่แตกต่างกันออกไป

เขาได้มารวมตัวกันได้พูดคุยกันได้เมาส์มอยกัน
เพี้ยนลูกหลานเธอเป็นไงบ้าง
ความสุข เออลูกหลานจะดีนะ
อยู่ที่กรุงเทพส่งเงินมาให้ทุกเดือนเลยทีเดียว
ลูกหลานกระตันยูใช่มีความสุข
ดิฉันเริ่มเห็นตัวเองในอนาคตแล้วเหมือนกัน

จะไปสอนหรือว่าจะไปร่วมกิจกรรมด้วย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
คุณสูงอายุแล้วคุณมีกำลังวางชาแข็งแรงอย่างนี้

การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดีงาม
ทำให้เรามีความสุขนะสุขมาจากภายในก็แข็งแรงมาสู่ภายนอก
แต่ว่าแต่ละชุมชนเขาก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไป
บางทีก็จะเป็นพวกงานหัฐกรรมเย็บปักถักร้อยนะ
เป็นงานที่งานง่ายที่ผู้สูงอายุทำได้
อย่างชุมชนที่นี่เขาก็มาเต้นกันนะที่มหาสารคาม
ก็มีการจัดกิจกรรมกันเป็นชมรมอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ใครเป็นผู้สูงอายุดิฉันคิดว่าน่าจะมีนะกิจกรรมดีๆแบบนี้ทำร่วมกัน จริง
แต่ว่าฝากอย่างหนึ่งก็คือว่าก็น่าจะต้องเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะกับอายุ
ถ้าคุณอายุมากเนี่ยนะอย่างคุณชนะคุณอาจจะต้องแบบไปเล่นชี่กง
จี้กง ไทเก๊ก ไทเก๊ก
ผมเริ่มเห็นภาพตัวเองแล้วน้องใบตองฮะ
ค่ะดิฉันก็เห็นภาพคุณเหมือนกันค่ะภาพในอนาคต